สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะนับถอยหลังอีกเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่นักเสี่ยงโชคเขาตั้งตารอคอยกันแล้ว
ดิฉันด้วยแน่นอนค่ะคุณว่าในวันนี้นะคะ
เราได้รวบรวมเลขเด็ดจากบรรดาดาราคนในวงการบันเทิงของเรา
ที่ถูกรางวัลมาแล้วหลายต่อหลายงวดเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีเลขไหนโดนใจคุณผู้ชมกันบ้าง
เจ้าพ่อมามาแล้วค่ะพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะเจ้าพ่อเลขเด็ดละกันนะคะ
บอกเลยว่าเลขสองสองเขาบอกว่าไม่ออกแน่นอน
ถึงขั้นประกาศกล้าวเลยนะคะว่าถ้าออกเลขทะเบียนรถนายกที่คนแห่ตามกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย
ตนเองจะเลิกซื้อลอตเตอรี่แล้ว เขาบอกแบบนี้เลยประกาศเลย เอางั้นเลยเหรอ
แต่สองสองนี่ดังมากนะ ใช่แถมปล่อยหมัดเด็ดเลขสวยในดวงใจค่ะคุณผู้ชม
เขียนบอกว่าเยอะมากคุณผู้ชมดูเอาเองละกัน

ก่อนหน้านี้พี่มนต์สินโดนว่าว่าเป็นดาราบ้าหวยไง
บ้าหวยพี่มนต์สิทธิ์บอกว่าด่าว่าเป็นอะไรนะกระเทยแก่
มากันที่ตัวแม่บ้างดีกว่าค่ะแห่งวงการนะคะ
อย่างพี่นางสิริพรบอกเลยว่างวดนี้เนี่ย
ก่อนเลขทะเบียนรถป้ายแดงไม่เข้าโผล่
ก่อนหน้านี้คือรถทะเบียนของพี่นางไม่เข้าโผล่
แต่ใช่ว่าสายเสี่ยงดวงเขาจะยอมถอยกันง่ายนะคุณ
เพราะทันทีที่พี่นางโพสต์รถคันดังกล่าวที่ได้ทะเบียนข่าว
ไปตามเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ

แถมยังเป็นคันที่พี่นางเขานั่งไปทำบุญ
แฟนบอกเลยว่าไม่มีถอยคราวที่แล้ว
ต่อวงให้ดูกันแล้ว ใช่แล้วค่ะแฟนคลับก็บอกว่าขออาศัยดวงพี่นางทุ่มมันอีกสักงวดนึงแล้วกัน
เผื่อโชคจะเข้าข้างแบบพี่นางบ้างนะคะ เอาล่ะมาต่อกันที่พิธีกรงานชุกแห่งปีกันกันตถาวรมากับเขา
เกี่ยวอะไรอะ ปกติหนุ่มกันไม่เคยมานะแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาทำบุญร้านเปิดใหม่ของภรรยา
ก็มีภาพขันน้ำมนต์มาฝากสายเสี่ยงโชคด้วยการซูมให้เห็นชัดนะคะเห็นหรือเปล่าเห็นแบบนี้
คุณกับดิฉันอาจจะไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวไปคุยกันหลังไมค์
ใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราต้องหลังไมค์กันหน่อยนะคุณนะ
อะไรอะ โอ้นั่นน่ะสิปิดท้ายกันที่แก๊งพิธีกรตัวแม่มาแล้วค่ะ
งวดนี้เนี่ยพี่หนิงเขาบอกใบ้ตัวเลขจากธนบัตรที่ชนะ ที่ชนะพนันลูกลูกในท้องของคุณแม่ลิเดีย
เขาพนันกันว่าลูกแบบว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย

คุณผู้ชมค่ะ งวดที่จะถึง เลขที่ออก สี่ หก ห้า ใบหวย อันนี้นะคะเป็นเลขเด็ดจากคุณสุวัจนีนางร้ายเบอร์หนึ่งของเมืองไทยที่เสียค่าพนันดิฉัน หนึ่งพัน บาท เนี่ยค่ะขนาดแม่แม่
ค่ะเขายังมาดูมาส่องเลขที่ธนบัตรกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าอดใจรออีกเพียงแค่วันเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเราเนาะ
ต้องแล้วนะคะเดี๋ยวติดตามกันแบบยาวไปเลยนะ
แต่ว่าใครยังไม่รู้ว่าจะดูยังไงมีเลขเด็ดอะไรในดวงใจโอ้ยดาราเขาลงกันเยอะแยะมากมาย